เริ่มมีการใช้ระบบใหม่เข้ามาวัดตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมากันแล้ว
แต่ว่าในแง่มุมของผู้ประกอบการมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็น
เพราะว่าหลายคนเองก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับ
ติดตามเรื่องราวนี้นะครับจากบรรยายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ

ความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมโทรทัศน์ครั้งนี้
หลายช่องให้ความสนใจที่จะเข้าร่วม
เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
และจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่เพิ่มขึ้น
เป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับในอุตสาหกรรมนะครับ
แล้วก็น่าจะเกิดขึ้นเป็นผลดี
กับผู้ประกอบการในกิจการโทรทัศน์ด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าหนึ่งเรามีผู้ประกอบการ
จำนวนช่องมากขึ้นกว่าเดิมมากมาย

ก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก

วิธีการที่เขาดูโทรทัศน์นะครับ

เราก็เราใช้ตามลูกค้าเลยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็จะพบว่าปีหน้านี้
เราอาจจะต้องใช้ทั้งสองตัว

ก็ยังมีลูกค้าส่วนหนึ่งกับช่อง

ซึ่งพอมากพอสมควรก็ใช้

แต่ก็มีบางช่องที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ

ให้เกิดความมั่นใจมากกว่านี้

ชะลอการตัดสินใจแล้วก็ก็รอดูก่อนนะ
วางกันไปมันก็ก็เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องต้องมั่นใจจริงๆนะครับ
ว่าว่าทุกอย่างมันมัน มันสามารถดำเนินการได้
อย่างช่องโมโนเราก็ระมัดระวังในการ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมันยังไม่สมควรจ่ายตอนนี้
นางวันนี้รัตนพลอุปนายกสมาคมวิจัย
ส่วนบางช่องที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้าร่วม

อัตราที่สมาชิกจ่ายอยู่ปีละ แปด ล้านบาท
โดยคัดเลือกกลุ่มบ้านตัวอย่าง สามพัน ครัวเรือนทั่วประเทศ
จากเดิมกว่า สองพัน ครัวเรือน
และเพิ่มอุปกรณ์อย่างสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต
คอมพิวเตอร์ เก้าพันหกร้อย คน
ใช้เงินทุนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ผู้ประกอบการจะต้องชำระเงินช่องละ แปด ล้านบาทต่อปี

เริ่มตั้งแต่ปีนี้ตลอดจนครบสัญญา ห้า ปี
แม้การเริ่มต้นใหม่จะเป็นสิ่งที่ท้าทายในอุตสาหกรรมโทรทัศน์
แต่อย่างน้อยการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ก็ทำให้ทุกฝ่ายลดข้อกังขาในการวัดเรตติ้งแบบเดิม
คาใจมานานนับสิบปี